คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เจ้าเบ่าเจ้าสาว
แต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้โหดแต่โกรธมาก
โกรธใครรู้ไหมโกรธออร์แกไนท์

ไอ้สิ่งที่ขายไว้กับไอ้สิ่งที่ได้จริงมันตรงปกหรือเปล่า

ดูเลยอันนี้ชุดเจ้าสาวเอามาให้ดูก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเจ้าสาวคือใคร
สิ่งที่เขาคุยกันเนี่ยคือเลือกรูปฝั่งซ้ายคือสิ่งที่เลือกนะ
มีเข็มขัดมีสายรัดมี สร้อย สวยงามครบ อุปกรณ์ครบสวยแหละ เออ
ใช่สิ่งที่เลือกไว้กับสิ่งที่ได้คือรูปขวามือค่ะ
ดูสิดูมันแบบขาดขาดดูมันไม่ครบยังไงก็ไม่รู้
อันนี้ชุดจริงที่จะใช้ในวันแต่งนะคุณผู้ชมมันต่างกันเหลือเกินจากที่ตกลงกัน
นี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะ
ทำให้คู่เบาสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาเปิดชื่อเปิดหน้านั่นแหละ
คุณนารีรัฐเลื่อมใสกับคุณอิทธิพลถาวรมาร้องกับทีมข่าว
แล้วก็เอาหลักฐานนี้มาให้ได้ดูด้วยบอกว่าพี่พี่ดูดิ
เนี่ยชุดเจ้าสาวชุดไทยของหนูน่ะมันตรงปกไหมล่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนแรกหนูตัดสินใจนะ
อีกอย่างหนึ่งหนูก็เข้าไปดูในเพจเขาแหละ

แล้วก็จ่ายเงินค่ามัดจำไป สามหมื่นห้าพัน

แต่ทีนี้พอถึงวันงานแต่ง

เอ้ยทำไมทุกอย่างมันไม่เห็น
อืมอ้าวเฮ้ยไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ทีนี้สองคนเบาสาวทำไงกำมือแน่นเลย
จับมือกันให้แน่นไว้ก่อนแล้วก็แก้ไขปัญหาหน้างาน
เพื่อให้งานมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

ชุดไม่ได้ตามแบบที่ส่งให้เขา แล้วก็พานขันหมากเอกก็คือเขาเอามาก็คือแบบตอนที่เรา
ขันหมากไปแล้วแล้วก็เป็นพานช้ำที่มาจากงานอื่น
เสียเงินไปสามหมื่นห้านี่ต้องไปยืมของวัดมาด้วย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
ช่วยกันจัดพื้นที่ สถานที่จัดฉากค่ะ
สถานที่อะไรพวกนี้ก็คือญาติญาติตอนตีสี่ตีห้า
ช่วยกันไปซื้อของไปเคาะประตูร้าน
ซื้อย่าปลอมซื้อดอกไม้ปลอมเพื่อจะมาจัดฉากอะค่ะพี่
แต่แบบว่าเราต้องทำเองกันหมดเลยอะค่ะ
เรามาลงปรึกษากันแล้วเราคิดว่า
ถ้าเขาจะมาชดเชยเหมือนคู่อื่นที่เขาเคยทำ

เพราะเราไม่อยากให้เขาไปทำกับเบาสาวคู่อื่น
ที่ว่าเราเองเราก็เสียหายเราก็เสียความรู้สึก
ถ้าเป็นคนอื่นโดนเขาก็เสียความรู้สึกแบบเรา
มีไว้เพื่อจัดการทุกอย่างในงานให้มันเรียบร้อย

แต่นี่กลายเป็นเบาสาวเอาต้องทำเองหมดเลยอะ
ยืมของที่วัดมาเอาไปซื้อดอกไม้มาเอง

คุณบุษราพันธ์ศรีเปลืองกับคุณมีชัยคเชนชัย

คือเขาจัดงานแต่งวันเดียวกันด้วย

จ่ายมัดจำไปสองหมื่นห้าครับ

ที่เขาได้รับผลกระทบหกคู่

และไอ้ที่จ่ายให้เนี่ยไม่ได้ให้เงินเป็นก้อนนะจ๊ะ

อีกอย่างหนึ่งคู่เบาสาวนะ
เขาไม่ได้กะว่าชีวิตฉันจะแต่งงานหลายครั้ง

เขาอยากจัดงานแต่งงานครั้งเดียว